มี power bank ไหม You have gone. มีดิ เอาหัวเอาหัว มา อย่าลืมคืนกูนะ

คืนอะ แต่กูไปมันมาถามดูเหี้ยกูให้กูบอกกูให้ กูให้แชมป์ไปแล้วนี่หว่า ไอ้เหี้ย Lost in your And
ไม่เคยลืมคืน